คุณผู้ชมคะเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันเพิ่มเติม
อย่างที่บอกว่าหนักมากสำหรับเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพาน
ตอนนี้ท่านผอโรงพยาบาลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยระดับน้ำสูงสุดเนี่ยในโรงพยาบาลเนี่ย
ก็น่าน่าจะมากกว่าสองเมตรนะครับ ตรงบริเวณบ้านพัก้ ด้านหลังนะครับโอ
ทางโรงพยาบาลเราได้เล่าข่าวไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะ
ท่านผอคะว่าต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยหนัก
แล้วก็มีการย้ายพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์
อยากให้คุณหมอเล่าบรรยากาศให้ฟังอีกทีนึงได้ไหมคะ

ตอนน้ำท่วมหนักเนี่ยมันสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือคือจริงต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนแรกเนี่ย
เราเราเราตั้งใจที่จะป้องป้องกันโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่า เราเราได้มีการวางแนวกระสอบทรายตลอดบริเวณหน้าโรงพยาบาล จุดอ่อนของครั้งที่แล้วที่เราน้ำเจิด จะเข้ามาทางส่วนของด้านหน้าโรงพยาบาลนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยจริงๆเรายันได้อยู่จนถึงประมาณสักสองทุ่มกว่าสามทุ่มอะครับ
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยระดับน้ำค่อนข้างสูงมาก
ซึ่งเป็นระดับน้ำที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในที่พื้นที่บางสะพานนะครับ คนเฒ่าคนแก่บางคนบอก

อยู่มาเนี่ยเขาเขาไม่เคยเห็นระดับน้ำที่สูงขนาดนี้
นะครับ ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราสอืม
ทรายบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลก็แตกนะครับ

ที่เราเราเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
เรายังมีผู้ป่วยที่ยังตกค้างเนี่ย
อยู่ที่เราประมาณสักสี่สิบคนครับ
แล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ถ้าอยากจะให้บอกผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของ
ผู้ป่วยได้นะครับ เพราะว่าเราประเมินแล้วเนี่ยเราคงไม่
สามารถที่จะใช้งาน โรงพยาบาลได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า วันเลยครับ เพราะว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยเราชำรุดเสียหายหมดครับ อืมค่ะ คุณหมอน่าเป็นห่วงมากเมื่อคืนอยู่กันยังไงคะคุณหมอทั้งทั้งตัวคุณหมอเองทั้งตัวเจ้าหน้าที่ทั้งคนป่วยนะคะคุณหมอ คือเมื่อเมื่อคืนเราเราอยู่กันตรงนี้ทั้งหมดเพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อวานทั้งวันเนี่ย

ราชการจังหวัดเองท่านได้ตั้งศูนย์บัญชาการที่นี่นะครับเพราะงั้นท่านนายอำเภอก็ดี
ท่านป้องกันภัยจังหวัดหรือว่าในส่วนของทางชลประทานเอง

แล้วก็ต้องประสบสภาพเดียวกันทั้งหมดครับ
เราก็ต้องอยู่ในสภาพมืดๆนะครับ
แต่โชคดีที่น้ำในอาคารหกชั้นเนี่ยยังพอมีเหลืออยู่
เป็นน้ำที่เราปั๊มขึ้นไว้ที่บนชั้นหกนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยแต่เราก็จะมีน้ำใช้อยู่ไม่น่าจะเกินเที่ยงเนี่ยครับ

เพราะงั้นถ้าน้ำใช้หมดเนี่ย
จะเป็นสภาพที่เราจะเดือดร้อนมากนะครับ
แล้วก็ ในอีกส่วนหนึ่งตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องอาหารนะครับ ค่ะ
เรามีแผนเตรียมอาหารไว้สำรองไว้เผื่อไว้สาม
วันเลย แต่เนื่องจากระดับน้ำที่สูงมากเนี่ย ค่ะ

อาหารที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยก็ก็สูญหายไปหมดแล้วครับ

จริงเราได้รับแจ้งว่าจะมีทหารจากค่ายธนรัฐนะครับจะนำกำลังทหารเข้ามาช่วยเป็นรถสี่คันนะครับ
จากระดับน้ำสูงมากครับ

ดังนั้นคือเช้าวันนี้ก็ต้องคือยังต้องรอคอยความช่วยเหลือ

ค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นสื่อกลางในการประสานด้วยนะคะ
สำหรับการส่งต่อความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลนะคะคุณหมอ

ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลในเช้าวันนี้ค่ะ
คุณหมอเชิดชายชยวัฒโธนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพาน
โอ้โหฟังจากคุณหมอเล่าให้ฟังแล้วคุณผู้ชมคือ

เมื่อคืนนี้คือน้ำท่วมมากสองเมตรนะคุณหมอบอก

แล้วก็กระสอบทรายกั้นตอนแรกเนี่ยเอาไม่อยู่จริง
มีผู้ป่วยบางส่วนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
มีคุณหมอมีเจ้าหน้าที่ที่เขานอนค้างกันอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
ไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีมีแค่น้ำอาหารที่กักตุนไว้บางส่วนเท่านั้น
คืออยู่กันแบบตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้
ใช่แล้วก็ที่คุณหมอบอกคือไม่เกินเที่ยงวันนี้น้ำน่าจะหมดแล้วด้วย

หวังว่าเห็นคุณหมอบอกว่าน้ำเริ่มลดลงไปนิดหน่อยแล้ว

ค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามความคืบหน้า สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ความช่วยเหลือจะได้เข้าไปถึง
ไปช่วยเหลือนะคะที่โรงพยาบาลบางสะพานนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมค่ะ